มาดูอีกหนึ่งคดีนะคะเป็นข่าวหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้เหมือนกัน
สำหรับกรณียุติธรรมจังหวัดพังงาที่หายตัวไป
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ทางน้องชายก็ไปแจ้งความ

มีการแชทข้อความคุยกับหญิงสาวคนหนึ่ง

จนสุดท้ายไปเจอเป็นศพนะคะ

คือเจ้าหน้าที่ไปงมขึ้นมาได้จากคลอง
เป็นการฆ่าแล้วก็ใส่ไว้ในถังพลาสติกแล้วก็โบกปูน
แล้วก็ขาของผู้ตายยังโผล่ออกมาจากถังอยู่เลยนะ
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่นักประดาน้ำได้กู้ศพขึ้นมาจากคลองนะคะ
ชุดประดาน้ำมูลนิธิใต้เต็กตึงนครศรีธรรมราชช่วยกันงมหาศพนายชวี
อินทระอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ยุติธรรมจังหวัดพังงา
และผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมประพฤติจังหวัดพังงา
ที่ถูกบกปูนอยู่ในถังพลาสติกก็นำขึ้นมาจากคลองนะคะอย่างที่บอกว่าหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบสิงหาคม
โดยมีนายวีรเดชแปดดำหรือสามอายุ ยี่สิบสอง ปีชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านายชวีร่วมกับเพื่อนอีกสี่คน
ก็ไปชี้จุดที่นำศพไปทิ้งในคลองบางจากตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนัง
ชาวบ้านก็ไปมุงดูกันเป็นจำนวนมากอย่างที่เห็นค่ะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง
ก็เจอนะคะเป็นถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรลักษณะมีปูนโบกอยู่ครึ่งถัง
เท้าของผู้ตายสองข้างโผล่ออกมาจากถังนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบวัน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถังน้ำมันออกแล้วก็นำร่างออกมาอย่างทุลักทุเลค่ะคุณผู้ชม
มีบาดแผลถูกทุบตีด้วยของแข็งที่บริเวณศีรษะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า
คดีนี้มีผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุห้าคน
ประกอบไปด้วยนายวีรเดชแปะดำหรือสามอายุยี่สิบสองปี
นายสิทธิพงศ์บุภาคอนหรือตีอายุ ยี่สิบสอง ปี
นายอดีศักดิ์ทองสมจาหรือหมูอายุ สี่สิบ ปี

จับผู้ต้องหาได้แล้วสองนะคะคือนายวีรเดชและนายสิทธิพงศ์
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลืออีกสามยังหลบหนีพร้อมรถกระบะของผู้ตาย
สำหรับปมสังหารในครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องชู้สาวค่ะ
คุยกับหญิงสาวรายหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี
หญิงสาวคนนี้เนี่ยเป็นแฟนของหนึ่งในกลุ่มคนร้ายนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเขารู้ความจริงเพราะว่า เขาไปตรวจสอบโน้ตบุ๊กของผู้ตาย
แล้วก็เจอกำลังมีข้อความมีแชทอะไรกันอยู่เลยค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยพอแฟนนุ่มของผู้หญิงคนนี้เขารู้
ว่าผู้หญิงคนนี้แชทกับนายชวีผู้ตายเนี่ยนะ
เขาก็เลยบังคับให้ผู้หญิงคนนี้โทรศัพท์ไปล่อหลอก
ให้นายชวีออกมาบอกออกมาเจอกันมาตกลงกันหน่อย
เมื่อยี่สิบสิงหาคมนายชวีก็ขับรถไปเคลียร์ปัญหา
ที่บ้านนายอดีศักดิ์ในหมู่สองตำบลท่าขนาน
แต่ถูกนายอดีศักดิ์รวมกับพวกจับมัดเลยค่ะ
มัดมือมัดเท้ารุมซ้อมจนหมดสติ
พอช่วงดึกวันเดียวกันนายอดีศักดิ์ก็ใช้ท่อนไม้ด้วยนะคะ
เป็นไม้หน้าสามตีเข้าไปที่ศีรษะของนายชวี
จนเสียชีวิตหลังจากนั้นนำศพไปยัดใส่ถังสองร้อยลิตร
แล้วก็โบกปูนแล้วก็ยกใส่รถกระบะของผู้ตาย

การหายตัวไปของนายชวีกว่าสิบวันนะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังการค้นหาอย่างหนัก
สุดท้ายไปเจอสัญญาณโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายของผู้ตายในบ้าน
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยไปตามค้นหาบริเวณดังกล่าว
ตามบ้านญาติตามบ้านเพื่อนบ้านคนสนิท
ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือภายในบ้านของนายอดีศักดิ์
ในวันเกิดเหตุก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าไปเจอว่าชั้นบนของตัวบ้าน
มีคราบเลือดอยู่ทั่วบริเวณเลยค่ะ

ตำรวจเขาก็เลยสืบสวนจนสามารถจับนายวีรเดชได้ด้วย
ก็นำตัวไปสอบสวนสุดท้ายก็รับสารภาพกัน
แล้วก็ไปชี้จุดที่นำศพไปทิ้งนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็หลังจากนำศพนายชวีขึ้นมาได้แล้ว
นายวิรเดชผู้ต้องหาก็นำดอกไม้ทุบเทียน
ไปกราบขอขมาศพในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ไปดูภาพในช่วงเวลานั้นค่ะ

ตำรวจสพเชียนใหญ่พร้อมชุดคลี่คลายคดี
เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาล
ออกหมายจับผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนี
ก็คือนางสาวนัทธนันอินคำ

คนนี้แหละค่ะเป็นหญิงสาวที่มีการแชทกับนายชวีผู้ตาย
แล้วก็เป็นคนที่โทรศัพท์ไปติดต่อไปล่อลวง
นายชวีเดินทางไปพบก่อนที่จะเสียชีวิต
และนายอดีศักดิ์ทองสมจาหรือหมูค่ะ

เป็นสามีของนางสาวนัทธนัน
คนนี้เนี่ยเป็นคนลงมือฆ่านายชวี
ด้วยการใช้ของแข็งทุบที่ศีรษะนะคะ
แล้วก็นำศพยัดถังแล้วก็โบกปูนเพราะว่าโกรธ
ที่นายชวีไปติดต่อพูดคุยแล้วก็มีสัมพันธ์กับภรรยาของตัวเอง
ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายคือนายนรสรบุญประเสริฐหรือยาง
ถูกจับได้ช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ